ส่วนเรื่องของความเชื่อที่วันนี้น้องใบตองนำมาฝาก
ใช่ค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของตำนาน
ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน
โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภ
ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไปขอพรขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนกันถูกไหม

เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนจะมาให้โชคให้ลาบ

ผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันทำไมทำไมถึงมีความเชื่อเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับต้นตะเคียน
ใช่ดิฉันเองก็สงสัยหลายต่อหลายคนก็สงสัย
วันนี้จะพาไปหาคำตอบคลายข้อสงสัยค่ะ

มากับเรือใช่ไหม เคยได้ยินเจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนเคยได้ยินนะเคยได้ยิน
เคยได้ยินครับแต่ไม่เคยไปขูดไปอะไรไม่เคยไปกับเขาหรอก

ที่เขาไปขูดต้นไม้เห็นอะไรโรยแป้งถูหาหวย
พี่ว่าแกไม่ได้ให้นะคนคิดไปเองมากกว่า
อันนี้มันอยู่ที่ดวงคนนะฮะว่าจะได้หรือไม่ได้
อาจจะมีจริงค่ะแต่ว่าเรื่องโชคลาภ
อาจจะแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า
กลัวเลยวิ่งดีครับ ถ้าเจอแม่ตะเคียนตอนนี้ก็วิ่งเนี่ยครับ
คงไม่อยู่ขอแล้วครับคงไปถึงไหนแล้วไม่อยู่ขอแล้ว
ไอ้หนีไม่หนีหรอกอยากจะดูรูปร่างมันเป็นยังไง
เราจะได้ไปบอกกับลูกหลานจริงว่าเราเจอจริงนะ
วิ่งหนีอะครับ ไม่กล้าขอโชคขอลาบหรอกมันมันก็กลัวเหมือนกันแหละครับ
ถ้าหนูเจอเจ้าแม่ตะเคียนนะคะหนูก็คงจะวิ่ง
ถ้าเจอเจ้าแม่ตะเคียนหนูอาจจะเป็นลมไปก่อนก็ได้ค่ะ
ก็อยากได้ค่ะแต่ว่าคงเป็นลมไปก่อน
ถ้าเจอเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ผมขอเลย

ขอวิ่งหนีอะสิ ก็เหมือนกับหลายต่อหลายคนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
คือจริงแล้วเป็นเรื่องราวของความเชื่อของคนโบราณนะ
ที่เราเคยได้ยินกันจนคุ้นหูในชื่อของเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยคุณผู้ชม
ตามความเชื่อคนโบราณนะคะจะเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงค่ะ
สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนบางต้นตราบชั่วอายุไขเลย
เพื่อที่จะรอจุติในพบภูมิใหม่นั่นเองนะคะ
โดยบริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงอยู่นะคะ
เขาบอกว่าบริเวณตรงนั้นจะสะอาดสะอ้านมาก
เหมือนกับว่ามีคนมาปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา
ก็คงเหมือนกับบ้านคนอะคุณคือเวลาคุณอยู่บ้านใช่ไหม
สกปรกคุณก็ต้องมาออกมาปัดกวาดเช็ดถูหน้าบ้านของตัวเอง
ให้มันสะอาดตลอดเวลาแบบนั้นแหละ
มันเป็นความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมาแบบนี้
แล้วคนในสมัยก่อนเขาก็ยังมีจินตนาการอีกว่า
นางตะเคียนเนี่ยเป็นผีสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงาม
ลักษณะก็คือจะเป็นหญิงไทยค่ะ
ไว้ผมยาวห่มสบายเฉียง
ซึ่งเป็นลักษณะการแต่งตัวของสตรีไทยในสมัยโบราณ

มีน่าล่ะเขาถึงตั้งชื่อเจ้าแม่ตะเคียนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ
คือบางคนก็บอกว่านางตะเคียนเนี่ยนะจะปรากฏให้เห็นเหมือนกับหญิงสาวชาวบ้านทั่วไป
และจะมีอุปนิสัยที่ค่อนข้างจะดุร้าย

เชื่อเป็นตำนานที่เล่ากันมา
แต่บางคนก็สงสัยว่าทำไมทำไมต้องไปขูดหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียน
คือจริงแล้วเนี่ยไม้ตะเคียนเนี่ยมันมีความเชื่อเป็นตำนานที่ว่านางตะเคียนก็จะให้โชคให้ลาบแก่ผู้ที่ทำความดี
สะสมบุญมาเยอะแล้วก็มากราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำเขาก็จะให้โชคแบบนั้นเป็นความเชื่อ
บางคนก็ได้ดังหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ก็ไปแก้บนแก้ยังไงยังไง
ก็ใช้ชุดไทยสบายเฉียงหรือว่าเครื่องประดับเครื่องสำอางตามความเชื่อที่น้องใบตองบอกนั่น แหละว่า ตะเคียนเนี่ยเป็นสาวเป็นผู้หญิงก็ต้องรักสวยรักงามอ๋ อ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนหรือว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผีเขาก็รักสวยรักงามทั้งนั้น

ให้ลองอธิบายตามหลักการวิทยาศาสตร์ดู
เฮ้ยมีหลักการวิทยาศาสตร์นะ
คือลักษณะเด่นของไม้ตะเคียนเนี่ยนะ

มันจะมีท่อมีท่อน้ำยางอยู่ภายในเนื้อไม้
เมื่อใครก็ตามที่ไปขูดเข้าเนี่ย
น้ำยางที่อยู่ภายในมันจะซึมหรือมันจะไหลออกมา
พอออกมาปุ๊บมันทำปฏิกิริยากับอากาศ
ซึ่งอยู่ภายนอกทำให้เกิดเป็นร่องรอยสีเข้ม

ไอ้นี่แหละคือที่มาของการที่ว่า
ทำไมทำไมประชาชนคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้

แล้วเขาเห็นเห็นแบบเป็นเส้นเป็นตัวเลขขึ้นมาโดยบังเอิญ

แต่ถามว่าเลขหรือเส้นพวกนี้ที่มันขึ้นมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยมันใช่ไหม
อันนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องที่บังเอิญ

แต่เราก็อธิบายเรื่องความเชื่อด้วยเรื่องของการทำบงทำบุญกันมา
เป็นเรื่องของบุญภาวาสนาของแต่ละคน

เรื่องราวของเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่านางตะเคียนก็เป็นความเชื่อนั่นแหละ
ที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
คือบางทีเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไม
ทำไมชาวบ้านเขาถึงมีความเชื่อกันนักว่า
เจ้าแม่ตะเคียนจะมาให้โชคให้ลาบถูกไหม
แต่ว่าจริงแล้วเราก็หาข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์มาช่วยด้วย
บางทีบางคนเขาบอกว่าอย่าไปงมงายเกินไป
แต่บางคนเขาก็บอกว่าอ้าวไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ทำเป็นเล่นไปนะวิธีการไปขูดลงขูดเลขจากต้นตะเคียนเนี่ย
ต่างประเทศนะรู้ไหม
เขาเอาไปใช้เป็นเทคโนโลยีในโทรศัพท์มือถือยังไง
มีอยู่ยี่ห้อนึงนี่เวลาจะทำการปลดล็อกหน้าจอทำยังไงรู้ไหม

สไลด์ถูหน้าจอเปิดหน้าจอได้
แบบเดียวกับการขูดเลขหาที่ต้นตะเคียน

คุณคิดได้ยังไงเนี่ยคุณชนะ
คุณโอ้โหไม่รู้จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรดีความคิดคุณ
ประเทศเขาเห็นแล้วทำแบบนี้เขาเลยไปใช้เทคโนโลยีนี้แหละในมือถือ
เขาคิดว่าเราไปขุดต้นตะเคียนเพื่อจะให้ตะเคียนเปิดประตู
เออเนี่ยก็เหมือนกันขูดหน้าจอเพื่อเปิดประตูเข้าไปสู่มือถือของเรา
งั้นขอขูดหน่อย ขูดขูด

คุณหน้าคุณนี่แหละ
คิดได้ยังไงคืออันนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่มีความเชื่อแบบไหนเราก็ไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าเราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเท่านั้นเอง